เพราะว่ามันจะเป็นการอวสารอาหารทุกมื้อที่คุณกำลังจะกิน
มีผู้ชายคนหนึ่งก็ไปหาหมอด้วยความที่รอนานก็หิวนะ

ซื้อไก่ทอดจากรถเข็นริมทางมา

ทำไมเนื้อไก่มันตุ๊บขยับได้
ฉีกออกมาหนอนยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยครับ

เข้าใจหลายท่านทานข้าวเช้า ทานข้าวอยู่นะฮะเดี๋ยวทานไม่ได้
คือภาพที่เห็นนะมีหนอนยั่วเย็ดเต็มไปหมดครับ
ในเนื้อไก่มันเป็นสะโพกติดน่องอะนะ

หนุ่มคนนี้ยกโทรศัพท์มือถือถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐาน

แจ้งพิกัดเลยว่านี่คือน่องไก่ทอดสยองชิ้นนี้เอาไว้
คือจากร้านเป็นร้านแผงลอยหน้าโรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชม
ทีมข่าวก็ถามไปยังหนุ่มเชียงใหม่คนนี้เป็นคนโพสต์
คือนายธีรวัตรหรือว่าคุณต้นกล้า
เป็นพนักงานร้านขายโดนัทแถวนั้นแหละอยู่ที่อำเภอแม่ริม
เขาเดินทางไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนครพิง
พอช่วงเที่ยงเขาก็พักทานข้าวกัน

บาทแล้วก็ข้าวเหนียวอีกหนึ่งถุงก็สิบบาท
มีชายวัยกลางคนเป็นพ่อค้าขาย
ด้วยความหิวนะฮะก็เดินมานั่งที่สาราริมทางตรงแถวสะพานลอย
ก็จะหยิบไก่ขึ้นมาจะเอาเข้าปากกิน
สังเกตเห็นเอ๊ะทำไมหนังไก่มันถึงดิ้นได้อะ
ลกมันเหมือนแบบตุ๊บจากข้างในหนังไก่มาขยับได้
ทั้งที่มันก็ไก่ทอดมันก็ต้องตายแล้วถูกไหม
ใช่ เออหนังไก่มันขยับได้มีบางอย่างอยู่ข้างในหรือเปล่า
ก็เลยแบบอะยังไม่เอาเข้าปากเอามือแหวกดูก่อน
โอ้โหแหวกปุ๊บกลิ่นแบบเตะเข้ามาที่จมูกเลยครับ
ค่ะสภาพที่เห็นคือเนื้อมันแบบซุยซุยแล้วมันก็เป็น
เออหนอนแบบยั่วเย็ดเต็มไปหมดเลย
เขาบอกว่าเขาแทบอาเจียนเลยคือแบบไม่ไหวจริงอะ คือแล้วพอเห็นแบบนั้นรีบทิ้งถังขยะเลยไหม
แต่เขายังอดทนนะไม่ทิ้งที่คุณถามถือไก่ทอดอันนี้ไปคืนที่ร้าน พ่อค้าเนี่ยไม่พูดอะไรรีบหยิบไก่เนี้ยเก็บเอาไว้ที่หลังร้านไม่ขอโทษสักคำไม่คืนเงินให้ด้วย พอเห็นว่าเนี่ยมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ความเป็นธรรมที่ควรจะได้จากเจ้าของร้าน

เพราะว่าร้านแบบนี้นอกจากจะขายไก่ทอดแล้วเนี่ย

แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเอาของเก่ามาวนเวียนทอดใหม่ทอดใหม่หรือเปล่าแบบนี้
คนกินไปก็ไม่ทราบบางทีนะฮะ
เรื่องนี้เขาอยากจะฝากไปยังจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
สาธารณสุขเชียงใหม่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพราะว่า

มันมีทั้งคนไข้ญาติคนไข้

มันก็สร้างคนคนป่วยเพิ่มมากขึ้นเอาง่าย นะฮะอ้าวตรวจสอบกันด้วยนะหน้าโรงพยาบาลนครพิงค์ที่เชียงใหม่นะครับ ใช่ค่ะ
พิกัดให้แล้วก็ตรวจสอบกันด้วยนะคะ ใช่ค่ะฟังข่าวนี้เราผะอืดผะอม กินข้าวไม่ลง เดี๋ยวจะกินลงไม่ได้จะกินลงไม่ได้ นะครับ